ตอนนี้พูดถึงรถเขาก็จะนิยมติดกล้องใช่ไหม
คราวนี้จะพาไปดูรถไถนาติดกล้อง
เป็นรถไถนาแบบวิทยุบังคับนะคะ
นี่ถือว่าเป็นงานประดิษฐ์ของหนุ่มสุโขทัย

คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าหน้าตา
ไถนาที่มันติดกล้องมันช่วยอะไรได้บ้าง
นี่เลยที่คุณผู้ชมเห็นเป็นมุมสูง
เป็นรถไถนาบังคับวิทยุ
ของนายอาทิตย์เพ่งกิจวัยสามสิบห้าปี

อันนี้คือจริงมีคนบังคับอยู่

ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาเป็นชาวตำบลเกาะตาเลี้ยง
อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย

ติดตั้งชุดไฟฟ้าควบคุมด้วยวิทยุบังคับสำเร็จ

กล้องวิดีโอนี้มันดัดแปลงมาจากกล้องติดรถยนต์

แล้วมีชุดรับส่งสัญญาณเชื่อมต่อมาที่ชุดบังคับ
มันมีประโยชน์ยังไงคุณดูสินี่เห็นไหม

พอมันเห็นแบบนี้เห็นภาพแบบเรียลไทม์เลยที่จอมอนิเตอร์
แล้วเวลาที่จะบังคับไถนาเห็นไหมคะ
เขาก็นั่งอยู่ในร่มแบบสบาย
ไม่ต้องไปตากแดดให้เหนื่อยให้ร้อน
แล้วก็เห็นจอภาพแบบเรียลไทม์ไปด้วย

ใช้อุปกรณ์เก่าเอามาประกอบกัน

ถามว่าระยะบังคับมันทำได้ไกลแค่ไหน

อยู่ห่างได้ถึงสองกิโลเมตรนะ
ดังนั้นอันนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ

ไปฟังเสียงนักประดิษฐ์กันหน่อยนะคะ

มันเป็นไปได้เป็นความหวังของพี่น้องชาวชาวนาของเรานะครับ

เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ต้องตากแดดเราไม่ต้องเหนื่อยอะไร
อยู่ในร่มไม้อยู่ในบ้านสามารถควบคุมได้อย่างนี้ครับ
ว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีแน่นอนครับ
เห็นไหมล่ะดีแค่ไหนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องร้อน
แต่ก็สามารถทำงานแล้วก็ได้ผลผลิตเหมือนกัน

ส่งรถไถนาบังคับวิทยุคันนี้
เข้าประกวดสิ่งประดิษฐ์คิดค้นทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคุณ
จะชิงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยสองแสนบาท
ก็เลยนำรถไถนาบังคับวิทยุเนี่ย
สาธิตวิธีการใช้งานให้กับคณะกรรมการได้ตรวจสอบ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือของปีนี้เนี่ยนะ
การประกวดมันคือหัวข้อเครื่องจักรกล
พลังงานและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเกษตร
ช่วงระหว่างเมษาพฤษภานี้จะเป็นช่วงที่คณะกรรมการ
เขาลงพื้นที่ตรวจสอบภาคสนาม
แล้วนี่ไงเราก็เห็นคณะกรรมการลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วย

เจ้าของไอเดียเขาก็ต้องมาสาธิตให้ดูเนอะ

นี่คือไอเดียคนไทยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถูกต้องแต่ทีนี้เห็นส่งประกวดแบบนี้
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมล่ะว่าเขาจะได้รับรางวัล
จะชนะเลิศจะคว้าเงินสองแสนหรือเปล่า

เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ผลทั้งหมดเดือนมิถุนายนนี้นะคะ

โอ้โหมีของดีต้องโชว์

ชายคนนี้หนุ่มนี้นะครับบอกว่าเป็นช่างไฟฟ้า

มันคือทำนาทำนาแล้วก็อากาศแดดร้อนมาก

ระหว่างงานด้านไฟฟ้ากับงานด้านการเกษตรนะครับ

ลุ้นต้องลุ้นสิ่งประดิษฐ์ของท่านอื่นด้วย

นี่แหละครับไอเดียคนไทยไม่แพ้ใครในโลก